เกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากบริเวณน้ำตกวังตะไคร้
ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก

ลำทานน้ำที่กว้างร่มรื่น
มีต้นตะไคร้หางนาคหรือต้นตะไคร้น้ำ
ขึ้นเรียงรายทั้งสองฝั่งอันเป็นที่มาของวังตะไคร้ห่วงยางและล่องแก่ง
กลายเป็นกิจกรรมยอดนิยมดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือน
แต่ช่วงบ่าย ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ขณะที่หลายครอบครัวพาลูกหลานมาเที่ยวในวันหยุด
บริเวณน้ำตกวังตะไคร้ ท่ามกลางสายฝน ผู้คนนับร้อยชีวิตทั้งเด็กและผู้ใหญ่
ต่างสนุกสนานกับการลงเล่นน้ำโดยไม่มีใครรู้ว่าน้ำป่ามัจจุราชกำลังจะมาถึง
ไม่กี่ชั่วโมงสีของน้ำเริ่มส่งสัญญาณจากใสเปลี่ยนเป็นสีแดงขุ่นและไหลแรงขึ้น
เพิ่มระดับสูงขึ้นแบบไม่มีใครทันตั้งตัว แม้เจ้าหน้าที่ต้นน้ำบริเวณเขาใหญ่
แจ้งถึงเบื้องล่างว่ามีมวลน้ำป่าขนาดใหญ่กำลังไหลตรงไปยังจุดเล่นน้ำตก
ขณะที่เจ้าหน้าที่เป่านกหวีดแจ้งเตือนนักท่องเที่ยว เรียกให้ขึ้นจากน้ำแต่ณเวลานั้นไม่ทันการ
เสียงของน้ำดังกึกก้องกลบเสียงนกหวีดโดยสิ้นเชิงน้ำยกตัวสูงราวสามเมตร
มวลน้ำป่าก้อนใหญ่เข้าปะทะกลุ่มนักท่องเที่ยวหลายคนพยายามกระเสือกกระสนหนีตาย
ลอยคออยู่ในน้ำบางคนคว้ากิ่งไม้เกาะต้นไม้ติดอยู่บนโขดหินรอการช่วยเหลือ
ขณะนั้นน้ำพัดทุกอย่างในเวลาเพียง ยี่สิบ นาที กวาดทุกอย่างราบเป็นหน้ากลอง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยระดมการช่วยเหลือผู้รอดชีวิตด้วยความยากลำบาก เพราะต้องต่อสู้กับกระแสน้ำ
หลังน้ำลดพบศพนักท่องเที่ยว ยี่สิบเอ็ด ศพ
สูญหายสี่คนและบาดเจ็บสี่คน
เมื่อตรวจสอบหาต้นตอน้ำป่าในครั้งนั้น พบว่ามาจากแอ่งน้ำบนเขาใหญ่ที่มีปริมาณน้ำมาก
หลังจากฝนตกหนักต่อเนื่องอยู่หลายวัน
โศกนาฏกรรม น้ำป่าวังตะไคร้ภัยธรรมชาติ อุทาหรณ์สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบเที่ยวธรรมชาติ
แม้ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด ปี ภาพแห่งความสูญเสียยังคงติดตาและย้ำเตือน
เรื่องการเตือนภัยน้ำป่าเพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำซากตามมา